แล้วก็หนุ่มสาวโรงงานต่างถิ่นเขาก็มางานกันโอ้โหงานนี้ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงห้าทุ่ม
กิจกรรมบนเวทีเพลงเพลิงเนี่ยเพียบสุดท้ายเนี่ยนะ
ใกล้จะเลิกงานอยู่แล้วโชว์สุดท้ายอะค่ะปรากฏว่าตีกันหน้าเวทีซะอย่างนั้น
ลุมบอลกันซะอย่างนั้นแทนที่จะได้สนุกเนอะคนจัดงานเขาตั้งใจให้หนุ่มสาวโรงงานที่แบบทำงานกันเหนื่อย
ได้มาผ่อนคลายมามีความสุขกันสุดท้ายตีกันเดี๋ยวให้ดูสองคลิปเลยนะคะ
คลิปหนึ่งเนี่ยสองนาทีอีกคลิปหนึ่งอีกหนึ่งนาทีให้ดูบางช่วงบางตอนว่าตีกันชนละมุนขนาดไหน

เป็นบางช่วงบางตอนที่แบบโอ้ตะลุมบอลชุลมุนชุลเกกันเนี่ย
เสียงเพลงก็กำลังมันเลย
กำลังจะจบ กำลังแสดงชุดสุดท้าย
แต่ว่าในคลิปนี้ค่ะคนก็วิจารณ์กันเยอะแล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า
กลุ่มคนที่ตีกันเนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ใส่เสื้อเหมือนกันคล้ายกับเสื้อของสตาฟ
มันใช่สตาฟในงานหรือเปล่าก็คือคนที่เขาดูแลความเรียบร้อยในงานหรือเปล่า
หรือว่าแค่ไปห้ามหรือยังไงเราก็เลยตรวจสอบให้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุก็เป็นลานดินกว้างอะค่ะ
ริมถนนสายบ้านเก่าพานทองจังหวัดชนบุรี
สิ่งแรกที่เห็นก็คือขยะเพียบเลย
มีทั้งขวดเหล่าขวดเบียร์ถุงพลาสติกนะคะ
เต็มไปหมดนะคะแต่ว่าวันนี้ทีมงานทีมสตาฟของผู้จัดงานเขาก็ไปเก็บนะ
เราก็เลยไปคุยกับทางสตาฟทางทีมที่จัดงานว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเป็นงานรวมพลคนรักหนังกลางแปลง
จัดงานมิตติ้งนัดพบหนุ่มสาวแรงงานที่เขามาทำงานต่างถิ่นคนมากันเยอะค่ะ
มีโชว์เยอะมากนะคะมีการเปิดเพลงจากรถเครื่องเสียงมีโคโยตี้ด้วยอะ
มีคอนเสิร์ตจากศิลปินมีรถแห่จัดงานบ่ายสามถึงห้าทุ่ม
คนมาร่วมงานสามพันกว่าคนอะ เยอะนะ ใกล้ๆจะเลิกงานและเกือบเกือบห้าทุ่มอะค่ะ โอ้โห ครับ
เป็นโชว์รถแห่อีสานม่วนชื่น โชว์ชุดสุดท้ายก่อนจบงานเท่านั้นแหละ อืม
เสียงคนตีกันหน้าเวทีแล้วก็อีกหลายจุดทั่วงานเลยอะค่ะ
ตีกันทั่วงานหลายสิบคนนะคะครับถ้าสังเกตดูดีดีในคลิปจะมีผู้หญิงด้วย
คือผู้หญิงเขาไปห้ามแล้วเขาก็โดนลูกหลงเจ็บกันเยอะนะคะหลายรายเลยนะคะ
ตัวกลุ่มคนที่เขาจัดงานที่เป็นสตาฟดูแลงานนี้เขาบอกว่า
ไม่ใช่สตาฟหรือว่าทีมจัดงานที่ไปร่วมตะลุมบอลร่วมตีกับเขานะคะ
แล้วเสื้ออันนี้เสื้อเหมือนเลยเนี่ย เสื้อที่เห็นในคลิปเนี่ยเขามีขายค่ะ
เป็นเสื้อขายหน้างานเหมือนกับเป็นเสื้องานอะไปถึงงานปุ๊บอะซื้อเสื้อไหม
จะได้ใส่ไปในงานเหมือนกันอะไรแบบนี้เป็นเสื้อของงานเขา
ตอนตีกันแล้วมันมั่วไปหมดเลยมันไล่ตีกันทั้งงานเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่จุดเดียวมัน ทั้งงานเมื่อคืนทั้งงานเพราะว่ามันมันไม่มันไม่มีแค่คู่เดียว คือไม่ใช่แค่จุดเดียว
ทั้งผู้หญิงทั้งคนเกอะไรโดนหมดเลย

คือใช่เขาตีตีกันข้าง
อย่างนี้ก็ทั้งคนแก่ทั้งอะไรก็โดนลูกหลงอะไรก็มี
ก็ยืนยันว่าที่เห็นในคลิปภาพแล้วใส่เสื้อเหมือนกันเหมือนกับสตาฟไม่ใช่
เป็นเสื้อขายหน้างานนะคะก็เลยใส่เหมือนกันหลายคนนี่ไง
ตัวเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบเหรอ
คือมันก็ต้องมีขายของใช่ไหมไม่ขายบัตรเข้างานก็ต้องขายสินค้า

แล้วก็ต้องสิ่งสำคัญคือต้องดูแลความปลอดภัยให้ดีด้วย
คนร่วมงานสามพันกว่าคนก็เลยไปถามทางคนจัดงานเลยนะ
ว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน
ทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปถามนะคะนายโยธินชินวงศากุลเป็นผู้จัดงานค่ะ
เขาบอกว่าได้รับการว่าจ้างให้จัดงานนี้
และสิ่งที่เกิดขึ้นที่มีการตีกันตะลุมบอลกันในงานเนี่ยนะคะ

แต่ก็ยอมรับส่วนหนึ่งเป็นความผิดพลาดของทีมงาน
จ้างเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยแค่แปดคน

พื้นที่ขนาดนี้แล้วคาดว่ามีคนมาเป็นพันเนี่ย

มีรอปภคนคอยดูแลงานแปดคน
ใช่แต่คุณพี่โยธินก็บอกว่าก็มีทีมงานคนอื่น
ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโดยตรง
ก็ช่วยสอดส่องดูแลด้วยบางส่วน
แต่ก็ยอมรับว่าน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับจำนวนคนมาร่วมงาน
ก็เลยไม่สามารถรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ได้
มันไม่มีกาดมันไม่มีสอหอมาเข้าระงับเหตุอะไรอย่างนี้เลย

สหก็อยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับ
สองหอแปดคนดูแลอยู่ครับ
แต่จังหวะถ้าเหตุการณ์แบบนี้บางทีมันก็สุดวิสัยนะ
เขต พานทองอะไรเนี่ย

มันเวลามีงานนี้ก็ก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้

แต่ว่าสุดท้ายแล้วจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครแจ้งความดำเนินคดีอะไรกับใคร

ต่างคนต่างก็ตีกันเสร็จก็แยกย้ายกันกลับ
คือจัดงานพวกนี้นะผมเคยคุยกับคนที่เขารับจัดงานลักษณะแบบนี้นะคุณเขียนมาสอนสิ่งที่เขาคิดอันดับแรกเลยนะไม่ใช่คือเรื่องน้ำไม่ไหลไฟดับความไม่พร้อมอะไรนะ
เขาคิดอันดับแรกเลยว่าเขาจะทำยังไงถ้าเกิดมีการตีกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จัดงานลักษณะแบบนี้ ใช่
คุณไม่ต้องคิดเลยว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น
คุณคิดไปได้เลยว่าถ้ามีงานแบบนี้นะมันตีกันแน่
เพราะฉะนั้นต้องพร้อมในการที่จะเตรียมตัวระงับเหตุไม่ให้ไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้น
ไม่ถึงว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้หรือยังไงไม่รู้นะ